มีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
เมื่อชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวกันขับไล่เจ้าวาดวัด
หลังจากที่เจ้าวาดวัดแห่งนี้ได้สั่งให้รถแบ็คโฮไปไถทำลายเจดีเก็บอัฐิบรรพบุรุษของชาวบ้านนะครับ
โดยอ้างว่าจะเอาที่ไปสร้างสาราทำให้ชาวบ้านไม่พอใจเป็นอย่างมาก
เพราะว่ากระดูกของบรรพบรุษเขาพังเสียหายจนหมดนะครับ
รายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
สภาพความเสียหายของเจดีเก็บกระดูกบรรพบุรุษของชาวบ้านที่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
กระจัดกระจายอยู่ในป่าช้าวัดเกาะพิกุลศรีโสพล จังหวัดนครนายก
หลังถูกรถแบ็คโฮเหยียบทำลายจนไม่เหลือสภาพ
และถือเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจชาวบ้านเป็นอย่างมาก

จนทำให้ชาวบ้านลุกฮือประท้วงขับไล่เจ้าอาวาสวัดที่เป็นคนสั่งทำลาย
โดยที่ไม่มีการแจ้งให้กับชาวบ้านรู้
นางบุญถิ่นม่วงแพลเผยว่าวัดนี้มีอายุประมาณ แปดสิบ ปี
โดยบรรพบุรุษของเธอได้บริจาคที่ดินเพื่อสร้างวัด
และได้นำอัฐิบรรพบุรุษมาไว้ที่ป่าช้าแห่งนี้
ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
กระทั่งเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
ได้มีชาวบ้านโทรมาบอกว่าพระสมพงศ์ประสันโนเจ้าอาวาสวัด
สั่งให้รถแบ็คโฮทำลายเจดีเก็บกระดูกบรรพบุรุษจนไม่เหลือชิ้นดี
จึงรีบเดินทางมาที่วัดก็พบว่าเจดีมีสภาพเช่นที่ชาวบ้านบอก

บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ยังต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้อีก
โดยที่พระสมพงศ์ไม่ได้มีการบอกกล่าวให้รู้
และไม่แจ้งเหตุผลว่าทำไปเพราะอะไร
ไม่รู้เลยนะพี่เดินเข้ามาเนี่ยพี่ร้องไห้เลย

เพราะว่ากระดูกตายายกระดูกปู่กับย่า

แล้วก็ยังมีพี่สาวลูกป้าพี่เขย
ถ้าจะรวมจริงประมาณสี่ห้าเจดีด้วยซ้ำ

เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ

ขณะที่นายสมรคงเจริญศุกร์

พระสมพงศ์ได้จ้างให้เขานำรถแบ็คโฮล

เพื่อไว้สำหรับจัดงานลอยกระทง
ลอกคลองเสร็จพระสมพงศ์มาบอกว่า
ให้ใช้รถแบ็คโฮลทำลายเจดีเก็บอัฐิที่อยู่ในวัด
โดยให้เหตุผลว่าจะใช้พื้นที่สร้างสาลา
พร้อมอ้างว่าไม่มีอัฐิหลงเหลืออยู่ในเจดีแล้ว
เพราะถูกคนติดยาบ้ามาขโมยเอาโกรธใส่อาถิไปขาย
นอกจากนี้ก็ไม่เห็นว่ามีชาวบ้านมาทำพิธีบังสกุล
หรือกราบไหว้บรรพบุรุษมานานแล้ว
พร้อมกับบอกว่าหากเกิดอะไรขึ้น
จะรับเป็นคนรับผิดชอบเอง
เขาจึงขับรถแบ็คโฮลตะลุยเหยียบทำลายเจดี
แต่ก็ยังเหลือไว้ประมาณเก้าองค์
เพราะเห็นว่ายังใหม่อยู่น่าจะมีชาวบ้านมาทำพิธี
กระทั่งมารู้ว่าชาวบ้านไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าทำตามที่พระสมพงศ์สั่ง
และขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินค่าจ้าง
เพราะพระสมพงศ์หนีไปแล้ว
ส่วนขณะที่เขาทำลายเจดีหรือหลังจากเสร็จนั้น
ก็ไม่เจอเหตุการณ์เกี่ยวกับวิญญาณหรือพลังงานบางอย่าง

เพราะไอ้ไอ้พวกยาม้าเนี่ย

เขาเที่ยวที่สองเขาบอกมีอะไร

เราก็ย่ำเลย

แล้วก็บอกย่ำให้แบนหน่อยเดี๋ยวจะเอาดินโถม

แม่งหมดไม่เหลือเลย แบนติดดินหมด
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกกสินธรรมรงศรีศุกร์
ระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
รวบรวมพยานหลักฐานและติดตามตัวพระสมพงษ์มาสอบปากคำ
เบื้องต้นมีความผิดทำให้เสียทรัพย์ หลังมีผู้เสียหายแล้ว สิบเก้า ราย
ล่าสุดเจ้าพระครูวิบูลวุฒิกิจเจ้าคณะตำบลบ้านพร้าว
ได้มีคำสั่งให้พระสมพงศ์พ้นสภาพจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน